นะในศึกฟุตบอลพิมพลิกอังกฤษ

เพราะว่ามันมีเรื่องราวให้ได้พูดถึงกัน

ปลอบใจเหล่าบรรดาแฟนหง

ปลอบใจด้วยการไปกินข้าวฟรี

เลี้ยงเด็กหงด้วยกัน

อบใจกันไปซับน้ำตากันไป
ใช่ครับที่ร้านข้าวแกงแยกเทพมิตรตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีนี่
เด็กของมานั่งกินยิ้มสบายใจเลยทีเดียวเชียว
หลังจากคืนก่อนแหมเศร้ากันไปแต่ยังว่าแหละคุณผู้ชม
ฟุตบอลก็คือกีฬา กีฬามันก็มีแพ้มีชนะ แน่นอนครับ พอไม่ได้ดังหวัง ถูกต้อง ใช่ค่ะ
เจ้าของร้านเขาก็ยินดีที่จะปลอบใจเหล่าบรรดาเด็กหงให้มากินฟรี
คนต่อหนึ่งจาน จัดกันไปเลยแบบจุกอิ่มกันให้เต็มที่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณจะมากิน คุณจะต้องแสดงตัวว่าคุณคือเด็กหงอย่างแท้จริง

คุณต้องใส่เสื้อแดงมาด้วย อ๋อต้องใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาด้วย
ทีมที่ยิ่งใหญ่ในยุโรปต้องบอกแบบนี้
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้แชมป์ไม่เป็นไรอดทนรอไปเพราะว่าแฟนลิเวอร์พูลนั้นมีความอดทนสูงอยู่แล้วนะครับ
ไปถามเจ้าของร้านครับก็คือคุณปิติวัฒน์ชาสวัสดิ์นะครับ
เจ้าของร้านบอกว่าตนเองเป็นแฟนแมนยู

ก็เขาเห็นใจ คือลิเวอร์พูลเนี่ยนะผมบอกเลยเคยผ่านการลุ้นที่จะเป็นแชมป์มาหลายฤดูกาลแล้ว
มากมายไม่ต้องพูดไม่ต้องย้อนกลับไปแล้ว
เพราะถ้าย้อนไปมันก็มีแต่เจ็บช้ำน้ำใจกันเปล่า
แต่ว่าครั้งนี้ถือว่าใกล้เคียงมาก
คุณคิดเอาละกันฤดูการนี้แพ้แค่นัดเดียว

ต้องดีกว่าแค่นี้แค่ไหนแค่ไหนถึงจะได้แชมป์

เสียดายแทน ทีนี้แหละเข้าใจถึงหัวอกไง
แฟนแมนยูเข้าใจเพราะแฟนแมนยูเป็นเจ้าของร้าน
ก็เลยเปิดโอกาสให้กับแฟน แฟนลิเวอร์พูลมากินฟรี
ตัวเชียร์ทีมไหนครับ แมนยูครับ แล้วทำไมต้องปลอบ

เห็นไหมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่สบายจิตสบายใจนั่งกินข้าว
ทิ้งท้ายกันไว้ตรงนี้นะคุณผู้ชมนะ
อย่างที่พี่ติ๊กบอกไว้ เป็นแฟนหงต้องอดทน ว่า ค่ะ

เนี่ย

ของข้ามอบไว้ให้เพียงเจ้า
มาเป็นแฟนหง แล้วเธอจะได้เข้าใจ
มาเป็นแฟนหงแล้วเธอจะได้เข้าใจ
ลองเป็นแฟนหงดูคุณผู้ชมสักหนึ่งฤดูกาล

ไปเปิดดูได้น้ำตาหง

ผมฟังหลายรอบแล้วทราบซึ้งกินใจมาก
ร้องไห้เลย โอ้ เนี่ย

น้ำตาไหล ซาบซึ้งกินใจ